เราไม่อยากเป็นนักการเมืองที่สัญญาว่าจะทำ
เราไม่อยากเป็นนักการเมืองที่เอานโยบายที่มาขึ้นป้ายแล้วทำไม่ได้
ในอีกไม่รู้อีกกี่ร้อยปีค่าแรงเป็นหมื่นหนึ่ง

สวัสดีครับ ผมลอรี่พงพลยอดเมืองเจริญ
ว่าที่ผู้สมัครเขตสวนหลวงจากพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นนักธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับ
แล้วก็เคยทำงานอยู่ที่อเมริกานะครับ
อยู่ประมาณ ห้าหก ปีที่เมืองนิวยอร์กนะครับ
ก็เป็นฝ่ายออกแบบกลยุทธ์นะครับ
แล้วก็เรามาจากสาย ดีไซน์สตาร์ทอัพอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ได้ทำธุรกิจที่นู่นนะครับ
แล้วก็ย้ายฐานการผลิตมาที่เมืองไทยก็เลยกลับมา
พอกลับมาก็รู้สึกว่าเออบ้านเมืองเรามันยังไม่ได้พัฒนาแบบก้าวกระโดด
แบบที่มันควรจะเป็นทั้งที่เรารู้สึกว่าโครงสร้างประเทศมันดีมากนะครับ

ในน้ำมันมีปลาแต่บนท้องฟ้ามันควรจะมี Wi-Fi หรือเปล่าให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
รวมไทยสร้างชาติที่นำโดยท่านพีรพันธ์แล้วก็เลขาขิง
ก็ตอบโจทย์ในเรื่องหลาย ๆ อย่างที่เราคิดอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะ
อย่างเรื่อง สภาล่มที่ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อยู่
ซึ่งเรื่องนั้นพี่ก็เดินหน้าเต็มที่
เคยเราเคยยื่นหนังสือไปที่สภานะครับ

ว่าเฮ้ยมันควรจะมีบทลงโทษมันควรจะจบ

กับสิ่งค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในสภา

เรื่องนี้ทำได้เลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออ

หรือยังมีช่องโหว่อยู่บ้างนะครับไม่สามารถบังคับใช้
ในบางกรณี ส่วนถามว่ามันวิ่งไปในแนวทางที่
ยังมีความที่ยังวนๆอยู่กับที่เดิม
แต่ถามว่ามันมีความหวังไหม
ภายใต้ความกดดันภายใต้แรงเสียดทาน
หรือความกระทบกระทั่งที่มีอยู่ในวันนี้
ส่วนตัวนะครับทางพี่เองก็ยังรู้สึกว่ายังเห็นแสงอยู่
โดยเฉพาะถ้าเกิดได้คนรุ่นใหม่นะครับเข้ามาเป็นส่วนร่วม

ถ้าให้หวังกับแค่ครั้งนี้ สองห้าหกหก อย่างเดียวก็

ก็คงไม่ได้ถึงกับหลุดวงโคจรขนาดนั้นนะครับ
แต่ว่าถ้าเราสามารถทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มัน
ส่งผลให้แรงเหวี่ยงมันเข้าไปอยู่ในทิศในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม

เสียงของประชาชนสำคัญเสมอครับก็สะท้อนออกมาครับ
เลือกคนที่คุณชอบและด้วยสมองและหัวใจ
ไตร่ตรองว่าอะไรที่นำไปสู่สิ่งที่ประเทศได้ผลประโยชน์มากที่สุด

แล้วก็ลดเรื่องของ ทำไมเลือกเขาเรามาแน่เลือกเขาเราไม่มาไอ

เพื่อเพื่อจะได้มองประโยชน์ระยะยาวจะได้ยั่งยืนกันครับ
เราไม่อยากเป็นนักการเมืองที่สัญญาว่าจะทำ
เราไม่อยากเป็นนักการเมืองที่เอานโยบายที่มาขึ้นป้ายแล้วทำไม่ได้นะครับ
ทุกวันนี้ก็พยายามที่จะบอกนโยบายส่วนตัว
หรือบอกมุมมองของเราตามป้ายในในเขตเริ่มกระจายลงไป
ตอนนี้ก็คือเราอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราสัญญามันต้องเกิดขึ้น
จะพูดแล้วทำทำแล้วไม่พูดคือสำหรับพี่แล้วพี่รู้สึกว่าพี่จะอยากจะทำแล้วไม่พูดมากกว่า
ไม่ใช่แค่สัญญาว่าค่าแรงจะเป็นเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้นะครับในอีก
ไม่รู้อีกกี่ร้อยปีค่าแรงเป็นหมื่นหนึ่งพี่ก็พูดได้ใครๆก็พูดได้ครับ